คุณผู้ชมครับแต่บางทีเวลาเราเดินทางไปไหนมาไหน
มีเพื่อน ที่เดินทางไปในเส้นทางเดียวกัน อืม

จ้า เพื่อนกันต้องไม่ทิ้งกันทางเดียวกัน

เพื่อนไม่เคยไม่เคยทิ้งกัน

ไม่ว่าความฝันนั้นจะไกลสักเท่าไหร่
ไม่น่าไกลคือไม่น่าไปได้ไกล มันอัน

แล้วมือก็จับแฮนด์คนละข้างอะ